วอลเลย์บอลหญิงครับทีมชาติไทยเดินทางกลับมาจากบราซิลจบสนามสองนะครับก็ปล่อยนักกีฬาพักหนึ่งวันก่อนจะกลับมาซ้อมต่อทันทีในวันนี้เตรียมแข่งสนามสามที่เราเป็นเจ้าภาพยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเจอกับเนเธอร์แลนด์ในเวลาสองทุ่มครึ่ง
นายสมใช้บางอย่างครับนายกสมาคมก็ยอมรับผลงานค่อนข้างดรอป
ไม่เป็นไปตามมาตรฐานทุกทีมพัฒนาขึ้นจังหวะโชคก็ไม่เข้าข้างทีมไทยด้วยนะครับ
การแข่งขันที่อิตาลีเนี่ย อัชราพรก็เจ็บพอมาสนามสองเกมกับเซอร์เบียก็มีนักกีฬาเจ็บอีก สองถึงสาม คน
ถือว่าช่วงไม่เข้าข้างเนี่ยทำเต็มที่แล้วเป้าหมายสนามสามทุกทีมเป็นทีมที่หนักอยู่ในมาตรฐานที่ใกล้เคียงกับทีมไทย
ส่วนใหญ่สูงกว่าไทยนะครับถือว่าเป็นสนามที่หนักสุดในสามสนามในปีนี้ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ซึ่งก็นำโดยปีรุษแป้นน้อยนะครับแนนทัดดาวเตยหัตถยาชมพู่พรพันธ์เพียวอัชราพรบุ๋มบิ๋มชัชชุออนแล้วก็บีมพิมพิชยานะครับ
ก็เหมือนกับเป็นเจ็ดเซียนที่มาต่อยอดนะครับจากชุดก่อนหน้านี้นะครับ